คุณผู้ชมค่ะทำอะไรกันอยู่คะเจ็ดโมงสิบแปดนาทีแล้ว
คือจะขอแรงค่ะเพราะข่าวนี้ต้องจ้องหน้าจอ
ช่วยดิฉันดูหน่อยว่าขาที่มันโผล่มาเนี่ยเป็นขาของใคร
เพราะคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเธอนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เธอบอกว่าเธอไปว่ายน้ำคนเดียวสักประมาณสี่ทุ่ม
ถ้าคนคนเดียวมีสองขาถูกไหมคะปรากฏว่าอีกสองขาเนี่ยโผล่มาจากไหน

นั่นน่ะวงกลมสีแดงข้างล่างคุณผู้ชมเห็นไหมคะ คือ
คือถ้าเกิดจะมองเป็นขาเธอเองก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ สิ อะใช่ เพราะ เธอกำลังว่ายน้ำอยู่ขาต้องตีน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนั้นขายืนอยู่บนพื้นในสระ
เออแล้วเหมือนมีจังหวะเธอเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง

ดูคลิปนี้หลายรอบมากก็เลยขอแรงคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย
หลายตาเผื่อจะได้มั่นใจกันมากขึ้น
คุณว่าขาเธอเองหรือขาใครอะ

ตัดต่อหรือเปล่านั่นไงมีชาวเน็ตบางคนบอกว่าตัดต่อหรือเปล่า
บางคนก็บอกเป็นภาพสะท้อนหรือเปล่าแต่อันนี้ในมุมวิทยาศาสตร์
แต่ในมุมความเชื่อก็มีในมุมความเชื่อก็มีนะคะ
เอาต้นเรื่องก่อนคนที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าแม่นางบุญหลายนำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความนั่นแหละค่ะ
เอาจริงใครอยู่ข้างหลังฉันใครดึงขาฉัน
นี่ไงประเด็นคือดึงขาด้วยไงคุณเธอบอกว่าเธอหันไปอีกทีไม่เจอใครเลย
แค่คิดก็กลัวแล้วคืนนั้นมันสี่ทุ่ม สี่ทุ่มแล้วเธอก็ไปว่ายน้ำ โอ้โห
แล้วขาก็ซีดนะคุณผมเห็นผมเห็นจังหวะเหมือนมีแขนคนด้านบนด้วยนะ
ทำไมชัดขนาดนี้พอซูมแล้วอะ เออ มันจะมีภาพกว้างอะเหมือนเห็นแขนคนอยู่ข้างหลังเขาด้วยนะ
ชาวเน็ตเข้าไปเม้นเยอะมากกว่า สองพัน ความเห็นนะคะแล้วส่วนใหญ่นะ
ชาวเน็ตเชื่อเป็นเรื่องของความเชื่อว่าน่าจะเป็นผีหรือว่าขาปริศนาหรือเปล่า
แต่บางคนก็มองในลักษณะมุมวิทยาศาสตร์อย่างที่คุณบอกอะค่ะ
เอาล่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูกันจริงดีนี่นะคะ
ขาที่ยืนข้างหลังสาวนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนมากกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตดีขาคู่นั้นเนี่ยมันมีเงาใต้น้ำด้วยใช่ไหม

คุณดูด้านบนขวาผู้หญิงบนซ้ายจอมันมีเหมือนแขนคนอยู่เห็นไหม

ใช่แต่คุณขามีชาวเน็ตบางคนเข้ามาเฉลยนะคะว่านั่นคือขาคน
แต่ทางเจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมนะว่ามันคือขาคน

เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะ
ผมว่าต้องถามคนถ่ายอะเออเออ